ไปดูเรื่องแปลกในจังหวัดสกลนครกันบ้างนะครับ
ริมถนนใกล้กับอุทยานแห่งชาติภูพาล
คือริมถนนสกลนครการสินจะมีรูปปั้นรูปปั้นหนึ่ง

ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้ว่าใครเอารูปปั้นนี้มาตั้งไว้
แต่ตอนนี้ถูกเรียกว่าแม่นาคอุ้มลูก
แล้วก็มีการก่อตั้งศาลไว้ด้วยนะครับ

ก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายสกลนครการสิน

เลยที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูพาล

อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ

เพราะว่าจะเห็นเป็นหญิงสาวมายืนอยู่ข้างทาง
แต่เมื่อเข้าไปดูใกล้ก็รู้ว่าเป็นรูปปั้นของแม่นาค
ในรูปแบบของการ์ตูนแบบนี้ฮะ

แม้ว่ามือจะยาวชูสัญลักษณ์รักรัก
แต่ว่าคนผ่านไปผ่านมาก็กลัวเหมือนกัน
กลางคืนนะ ใช่ฮะนะครับ
ก็จะเป็นแม่นาคอุ้มเด็ก
รูปปั้นแม่นาคนี้มีความสูงประมาณ๑เมตร
สบายสีขาวนุ่งผ้าถุงสีน้ำตาล
ส่วนหัวของรูปปั้นก็วาดเหมือนหน้าการ์ตูนนะนะ
ทำเป็นมีผมยาวแล้วก็มีผ้าผูกมัดไว้รอบเอว
โดยนางสาววาสนาบุตรดาแม่ค้าขายของป่าบริมทางเล่าให้ฟังบอกว่า
ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างรูปปั้นนี้มา
แต่เดิมเคยตั้งอยู่ลึกเข้าไปประมาณสิบเมตร
ไม่ได้อยู่ริมถนนแบบนี้แล้วก็ไม่มีหลังคาคลุมนะฮะ
แต่หลังจากนั้นก็มีชาวบ้านไปช่วยกันสร้างหลังคา
เปลี่ยนสบายแล้วก็นำนมกล่องมาถวาย
ส่วนสาเหตุที่มีการย้ายรูปปั้นมาตั้งให้เห็นเด่นชัดตรงบริเวณริมถนน
ก็เพราะอย่างนี้ครับเพราะช่วงกลางคืนเนี่ย
วัยรุ่นที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปผ่านมา
มักจะพบเห็นผู้หญิงข้ามถนนตรงบริเวณนี้
แล้วก็ยังเห็นแสงเป็นลูกไฟกลมไล่ตามหลังรถมาอีกด้วยนะฮะ
จึงคิดว่าน่าจะเป็นอาถรรพ์
และไม่ว่าอะไรก็ตามที่สิงสถิตอยู่ในรูปปั้นนี้

บอกให้ย้ายเธอออกมาข้างนอกหน่อย

คือก่อนหน้านี้แถวนี้มักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
แต่หลังจากย้ายรูปปั้นมาตั้งไว้ที่ริมถนน

คนขับรถบรรทุกพากันตั้งฉายา
ให้ร้านขายของป่าบริมทางบริเวณนี้ว่า

จอดพักตรงไหนซื้อของตรงไหน
ก็มาตรงนี้ฮะชุมชนแม่นาคเลย

แล้วก็มีคนมาจอดรถที่จะไหว้แม่นาคอุ้มลูกด้วยนะครับ

ไม่ทราบว่ารูปปั้นถูกนำมาตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อใด
และอาจจะเป็นอุบายของใครสักคนหนึ่ง

เพื่อป้องกันคนมาแอบเผาป่า
ซึ่งป่าแห่งนี้ก็เป็นป่าใกล้อุทยานแห่งชาติภูพาล
ตอนกลางคืนมักจะมีคนแอบมาเผาป่าตรงนี้
เขาก็เลยอาจจะมีการนำรูปปั้นมาตั้งไว้

พอกลัวก็ไม่กล้าที่จะมาเผาป่าตรงนี้นะครับ